หนึ่งสถานที่อีกหนึ่งจังหวัด ของดีของอร่อยเขา ที่ของดีเมืองโพธาราม คน อ๋อค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดดีที่พูดถึงเนี่ยถ้าบอกชื่อไปอาจจะงงก็ได้นะ ข้าวโพดแปดแถว ยังไงอะ
ดีนะไม่เบียดสองแถวหลังคนเยอะ
มีตั้งแปดแถวนั่งกันไปเลยจะบ้าแล้วไม่ใช่รถสองแถว
ที่ได้ดูเนี่ยเป็นพันธุ์เขาเป็นชื่อเขา

อยู่แถววัดโบดตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

แถวตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

ก็แถวน้องใบตองมันจะไม่จบข่าวนี้หรือจะเล่านานเกินไป
เดี๋ยวพาไปดูเกษตรกรที่เขาปลูกข้าวโพดแปดแถว

นี่คือคุณลุงภัยทูลหรือลุงทูล
มากับป้าสว่างจิตหรือป้าเล็ก

ทำไมต้องไปดึกขนาดนั้นน่ะ

การตัดข้าวโพดในช่วงกลางคืนเวลานี้
เขาบอกว่าต้องการข้าวโพดที่สดใหม่

ใช่จะไปตัดตัดข้าวโพด

การตัดข้าวโพดเขาบอกว่าต้องเลือกไซส์
ใหญ่กลางเล็กแล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบ

ใหญ่อย่างเดียวผมชอบกินอะไรที่มันใหญ่มันเต็มปากเต็มคำดิ
เขาบอกว่าไอ้แบบตกเกรดก็มีก็คือแบบข้าวโพดฟันเหรอ
เคยเห็นไหมล่ะมันไม่ได้รูปทรงที่สวยงามไง
แล้วเขาบอกว่าต้องนำมาตัดหัวและท้ายด้วยนะ
แล้วก็เอาฝักเนี่ยเอาออกมาเพื่อทำการล้างทำความสะอาดครับ
หม้อที่ต้มเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวได้ดูกันส่วนตอนนี้
คือช่วงของการล้างทำความสะอาดอย่างที่ผมบอกตัดหัวตัดท้าย
แล้วปอกเปลือกแล้วก็ทำการโยนลงไปเลยเพื่อทำการล้างให้สะอาดก่อนนะครับ
การต้มการต้มไปดูกันหน่อยโอ้โห

เพื่อให้ตัวเนื้อข้างในของข้าวโพดเนี่ย
มันยังคงรูปลักษณ์ความสดความอร่อยให้มันเต่งตึง

เกิดว่าไปแกะเอาเปลือกออกแล้วลงไปต้มเลยนะตรงเลยอะ

ก็ใช่ไงผมเคยทำแล้ว

ไม่มีใครเขาพลาดแบบคุณปอกเปลือกข้าวโพด

มาคุมเอาไว้แบบนี้เพื่อรักษาอุณหภูมิครับคุณชิสา

มาเอาคุมเอาคุมหน้าผมเพื่อรักษาอุณหภูมิ

มาดูเรื่องของการต้มเมื่อสุกแล้ว
จะทำการแพ็คใส่ถุงถุงละ เจ็ดถึงสิบ ฝัก

เขาบอกว่าจะขายในราคาที่ต่างกัน

พูดง่ายมีทั้งแบบห้าสิบบาทและแบบร้อยบาทครับ
พันธุ์นี้นะจะใช้เวลาในการปลูกห้าสิบ

ผมว่าจริงก็ไม่นานเท่าไหร่นะ

ลักษณะเด่นก็คือข้าวโพดแบบนี้เนี่ย

เมล็ดเรียงตัวกันแน่นแปดแถว
ก็เลยเรียกว่า ข้าวโพดแปดแถว อ๋ อ

มันฝักเล็กด้วยนะ ประมาณนั้นครับ

หวานเล็กน้อยกลิ่นหอม

แม่ชอบซื้อมามันจะเป็นฝักเล็ก

แม่ซื้อมาบ่อยมันอร่อยจริงมันหอม

บ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้นะฮะ
แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง อะใครอยากจะไปก็นั่งรถสองแถวไปซื้อข้าวโพดแปดแถวกันได้นะครับ

อ๋อแล้วต้องนั่งแถวไหนฮะ
ก็ถ้าเกิดว่านั่งรถสองแถว ไปซื้อข้าวโพดแต่แถวมีเวลาก็ไปสักยัน ห้าแถว
ห้าแถว แล้วแถวไหนแพงสุด